ผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่อย่างโตโยต้าเอง
ก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาระบบความปลอดภัยของผู้ขับขี่นะครับ
โดยรถยนต์รุ่นใหม่นั้นจะมีการติดตั้งระบบที่ลดความเสียหายจากการเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันก็จะมีโครงการส่งเสริมให้ผู้บริโภคนั้นตระหนักถึงเรื่องของวินัยจราจรและก็ความปลอดภัยในการขับขี่

หรือระบบลดความเสียหายจากอุบัติเหตุ
หรือการปรับลดความเร็วอัตโนมัติ
ที่เราเห็นรถคันนี้เบรกแบบกระชั้น
เมื่อเจอกับสิ่งกิดขวางด้านหน้าแบบนี้ค่ะ
เกิดจากเรด้าที่ส่งสัญญาณเตือน
ให้รถชะลอความเร็วลงโดยอัตโนมัติ
จากที่วิ่งด้วยความเร็วสูง แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เหลือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นายทากาฮาโรฟูจิตะผู้ฝึกสอน
ระบบขับขี่ปลอดภัยอธิบายว่า
เรด้าและกล้องจะทำหน้าที่ส่งสัญญาณเตือน
เมื่อพบว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
หรือช่องทางจราจรบนท้องถนน
เมื่อรถยนต์เริ่มเบี่ยงออกนอกเลน
ระบบจะช่วยเตือนคนขับด้วยเสียงและภาพ
เพื่อป้องกันกรณีง่วงในขณะขับขี่
สุดท้ายคือระบบช่วยปรับแสงไฟ

กล้องจะตรวจจับแสงจากไฟหน้าและไฟท้าย

จะเปลี่ยนจากไฟสูงเป็นไฟระดับปกติโดยอัตโนมัติ
เพื่อไม่ให้รบกวนคนขับรถคันอื่น
ช่วยลดอุบัติเหตุได้ดีค่ะ
ความปลอดภัยมาจาก สาม ปัจจัย

จึงออกแบบระบบเรียนรู้การขับขี่อย่างปลอดภัย
ด้วยการฝึกให้ขับรถในซีมูเลเตอร์

ให้ฝึกตัดสินใจและเผชิญหน้ากับสถานการณ์ต่าง
ก่อนจะออกไปขับขี่บนท้องถนน

โดยที่มีการทดลองขับรถ

แล้วก็รวมไปถึงการที่มาทดลองขับ simulator
ทำให้เห็นว่ารถมีความปลอดภัยมากขึ้น

หรือว่าตัวรถเนี่ยที่มีขนาดมีปริมาณน้ำมันที่ขนาดเท่ากันเนี่ย
จะมีการขับขี่ที่ได้ไกลกว่า

ที่จัดแสดงรถยนต์รุ่นล่าสุด
อุปกรณ์เสริมและเทคโนโลยีใหม่
ให้เด็กไทยได้เรียนรู้นวัตกรรมในการขับขี่ที่ล้ำสมัย
รวมไปถึงการพัฒนารถยนต์พลังงานทางเลือกใหม่ด้วย